สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษราฝนกลับมาไวเกินคาดค่ะ
เมื่อวานร้อนแทบละลายวันนี้กลับมามีฝนอีกครั้ง
และฝนจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยค่ะ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกดร่องฝนให้ลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน
บวกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่กลับมามีกำลังแรงอีกครั้ง
ปกคลุมทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
ลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเพิ่มขึ้นทุกภาค
ช่วงแรกฝนฟ้าขนองจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
มาตรวจสอบพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก

พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานฝนจะตกหนักเกือบทั้งภาคเลยค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางจะเน้นที่พื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
และพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก
นอกจากนี้นะคะภาคตะวันออกจะเน้นปลายสุดของแหลมภาคตะวันออก
และภาคใต้เกือบตกทั้งภาคเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนนะคะอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเยอะเช่นเดียวกันร้อยละหกสิบของพื้นที่
และจะตกแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะพื้นที่รุ่มมีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงไว้เลยค่ะ